วงศรีกากีค่ะฝั่งหนึ่งเนี่ยตำรวจจราจร

ปรากฏว่าตำรวจนอกเครื่องแบบน่าจะเมาแหละ

คุยกันหายใจหายใจแล้วละ เจ้าเคยผมยาวแท้ นะครับ

เก่งกับตำรวจด้วยกันอีก อย่า ไม่ต้องถ่ายหรอกน้อง ไม่เป็นไรครับ
ถ่ายเป็นหลักฐานเฉย

พี่เสื้อน้ำเงินเมื่อกี้เนี่ยคือเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
ไปขับรถชนท้ายคันอื่นเขา
ตำรวจจราจรมาเคลียร์กำลังพ่นสีสเปรย์ตรงล้อใช่ไหม ครับ
ที่ไปบอกว่าตำรวจจราจรผมยาวพี่ก่อนจะไปดูเรื่องผม
ดูความผิดตัวเองก่อน เอาเรื่องนี้ก่อน
เอาเรื่องรถที่ตัวเองไปชนท้ายเขาก่อนค่ะ

แล้วฝั่งตำรวจที่ถ่ายคลิปเอาไว้ก็คือแน่นอนค่ะ
เวลาเกิดเหตุอะไรก็ต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
มีการหันมาบอกเออไม่ต้องถ่ายคลิปหรอก

เพจดังเนี่ยนำมาโพสต์นะแล้วก็บอกว่า

เมาแล้วนักเลงทั้งที่ไปชนท้ายรถคันอื่น
ตำรวจเมาแล้วกลางสภาพ
ด่าตำรวจจราจรว่าผมยาว
ชาวเน็ตก็ถามเพราะว่าเมื่อกี้ได้ยินใช่ไหมตอน
ตอนท้ายคลิปบอกว่าอยากให้เป่าแอลกอฮอล์

คู่กรณีบอกว่าไม่ได้เป่า

อืมตอนสุดท้ายเนี่ยตำรวจนอกเครื่องแบบคนนี้

เออมันก็เป็นอย่างนี้คุณผู้ชม
คอมเมนต์ก็เข้ามาก็เพียบเหมือนกันนะคะครับ